มาดูเรื่องราวความน่าหวาดเสียวกันหน่อยนะคะ
ที่โรงพยาบาลพระหลพลพยุหะเสนาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มีเหตุการณ์เด็กตกลงมาจากชั้นดาดฟ้า
แต่ว่าเสื้อไปเกี่ยวกับอักษรตัวต่อ
ซึ่งเป็นหนึ่งในชื่อของตึกเนี่ยนะคะ
ตึกหนึ่งร้อยปีใช่ไหมเด็กไปติดอยู่ต่อเต่าพอดีเลย
นี่เป็นชั้นสูงสุดของอาคารอาคารนี้เลยนะคะ
ตอนแรกมีข่าวว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กชาวพม่าหรือเปล่า
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะเป็นเด็กไทยเขาไปวิ่งเล่นอยู่บนชั้นดาดฟ้า
แล้วพลัดตกลงมาแบบนี้
อันตรายมากเลยค่ะแต่เคราะห์ดีนะ
ช่วยได้ สำเร็จอะเอา จริงๆคือยังไม่ถึงขั้นนะพูดจริงๆ

เอาเป็นว่าเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าบันไดหนีไฟมันไม่ได้ล็อกไงคะ

จนถึงชั้นดาดฟ้าแล้วก็ตกลงมาแบบนี้นะคะ

นี่เป็นช่วงที่น้องห้อยต่องแต่งต่องแต่งอยู่เลยนะคะ

อยู่บนตัวอักษรต่อเต่า
บนชั้นดาดฟ้าของตึกหนึ่งร้อยปี
โรงพยาบาลพระหลพลพยุหาเสนา
จังหวัดกาญจนบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้น

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือประชาชนทั่วไปแตกตื่น
แล้วก็ต้องยืนรอลุ้นดูเหตุการณ์นี้
ฝั่งตรงข้ามของอาคารก็ยืนดู
บนถนนก็ยืนดูบางคนเขาก็ถ่ายคลิปนี้ไว้

สรุปสุดท้ายแล้วคนที่ช่วยเป็นผู้ชายนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลค่ะ

ไปพร้อมกับนายแพทย์สมเจต

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลและพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นค่ะ
พอพาขึ้นไปไปตั้งแต่ชั้นเจ็ดเลยนะ
และหลังจากนั้นก็เดินขึ้นบันไดไปถึงชั้นแปด

ประตูทางเข้าดาดฟ้าถูกล็อกด้วยแม่กุญแจ
อย่างแน่นหนาถึงสองชั้นแล้ว
ซึ่งวันเกิดเหตุมันเป็นเพราะอย่างนี้แหละ

เนื่องจากมีแม่บ้านมาทำความสะอาด
และทำให้เด็กเปิดประตูขึ้นไปได้เรื่อยจนถึงชั้นดาดฟ้า
คุณผู้ชมไปดูสิมองลงมาโอ้โหในชั้นแปดนะคะ
พอขึ้นไปด้านบนเป็นพื้นที่โล่งค่ะ

แต่มีบริเวณผนังอาคารดาดฟ้ามันสูงแค่ร้อยเมตร
ค่อนข้างเตี้ยนะคะถ้าผู้ใหญ่ไปยืนอยู่แค่ระดับเอว

คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กพลัดตกตึก

ส่วนพยาบาลที่อยู่ในที่เกิดเหตุเล่าว่า
ช่วงประมาณสี่โมงเย็นมีแม่บ้าน
ซึ่งอยู่อีกอาคารหนึ่งก็คือชั้นเก้า
มองเห็นเด็กประมาณ สองถึงสาม คนวิ่งอยู่บนดาดฟ้า
ก็เลยรีบบอกพยาบาลให้ไปดูเด็กหน่อย

แต่หลังจากนั้นมีพยาบาล สามถึงสี่ คนไปดู

แต่จู่ได้ยินเสียงคนกรีดร้องจากด้านล่างอาคาร
แล้วก็เลยโผล่ออกไปดูปรากฏ
เห็นเด็กห้อยอยู่ที่ตัวอักษรต่อเต่า
โดยเด็กใช้มือทั้งสองข้างจับตัวอักษรต่อเต่าไว้
แล้วใช้ขาเนี่ยยันผนังนะคะ
โดยเด็กไม่ได้มีอาการร้องไห้แต่อย่างใดเลยในช่วงแรก
แต่สักพักพอเด็กมองดูข้างล่าง
เห็นคนกรีดร้องบ้างเห็นคนร้องคือร้องด้วยความกลัวนะคะ
ทำให้เด็กเริ่มมีอาการกลัวมากยิ่งขึ้น
พยาบาลอยู่ตรงนั้นได้แต่ชะโงกลงไป
แล้วก็ปลอบแต่ช่วยไม่สำเร็จด้วยแรงของผู้หญิงค่ะ

เอื้อมมือแล้วก็ดึงหนูน้อยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ก็คือเห็นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วน้องบอกว่าเห็นอยู่ตรงนี้
อันดับแรกก็ตกใจ น้องแล้วบอลทำยังไงหนู
ก็ support น้องให้เคาะแน่นๆนะเดี๋ยวหนูจะช่วยก็คือ
ไม่ได้เสื้อเกี่ยวมือเขาล้วน สองมือ
ร้องไห้เพราะข้างล่างเหรอ เขาตกใจเสียงข้างล่าง
คนข้างล่างก็เห็นเขาไม่ว่าว่าตอนแรกเขากอกเขาไม่ได้ร้อง

จนกระทั่งน้องอีกชุดหนึ่งตามขึ้นมาที่มีผู้ชายคนนั้นขึ้นมาด้วย
เขาก็เลยแบบลองเอื้อมแล้วก็จับเอวเขาเหมือน
เหมือนว่าเขาเขาเอื้อมจับเด็กเราก็จะจับเอวเขา

ก็ช่วยกันเขาก็สามารถดึงได้ว่าผู้ชายน่าจะข้อแรงดีกว่าเรา
ค่ะน้องขึ้นมาเขาก็ไม่ได้มีอาการตกใจมากเลยนะคะ

พอนำตัวน้องขึ้นมาได้เนี่ยพูดคำเดียวเลยนะ
จะไปหาแม่จะไปหาแม่เนี่ยนะคะ
ทางผอโรงพยาบาลฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนนะคะ
บอกว่าไม่ควรพาเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีมาโรงพยาบาล
แต่ถ้าจำเป็นจริงขอให้ดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกนะคะ
ซึ่งน้องคนนี้อายุสี่ขวบเดินทางมาโรงพยาบาลกับครอบครัวค่ะ